ไปไปไป
นี่คือภาพเมื่อคืนนะคะที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปช่วยอะค่ะ ผู้หญิง
คนนี้อายุสิบเจ็ด ชื่อว่านางสาวนิด คือก่อนหน้านี้ก็มีอาการแปลกเหมือนกับ
ผีปอบเข้าสิง แล้วก็พูดนู่นพูดนี่บอกว่าชื่อนั้นชื่อนี้หลายอย่างแล้ว
อาการแปลกมากบางทีก็แหลบลิ้นบางทีก็กรีดร้องบางทีก็ดิ้น ไม่มีสาเหตุ
เนี่ยตอนที่หมอปลาไปช่วย คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอหมอปลาไปทำพิธีให้เนี่ย ครับ
น้องนิดคนนี้ ก็สงบนะคะสงบวิธีการอย่างที่เห็นคือเอาสายสิญจน์พันเห็นไหมคะ
เวลาวันพระกับวันโกน แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณทุ่มสองทุ่ม
แล้วก็พอมีอาการพอผีเข้าอะผู้ชายสองสามคนยังเอาไม่อยู่ยังจับไม่อยู่เลยนะ
นี่ให้ดื่มน้ำนะคะเป็นน้ำมนต์ นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวน้องก็อาเจียนออกมา
คือบางบ้านที่หมอปลารู้ข่าวแล้วเขาให้ไปช่วยเนี่ย ค่ะ
บางบ้านหมอปลาไม่ได้ทำพิธีก็มีนะ บอกว่าโอ้ไม่ไม่มีปอบ
เราไม่มีผีหรอกแต่บ้านที่หมอปลาไปบอกเออรู้สึกได้ ค่ะ
แล้วก็ทำพิธีพวกเนี้ย เนี่ยแล้วครั้งนี้หมอปลาก็บอกรู้สึกได้จริง
ก็เลยทำพิธีให้เห็นไหมเผาสิ่งของทุกอย่างที่เขาแบบ
บูชากันอะกุมารทอง ก้อนหินสีดำที่มีรูตรงกลางตุ๊กตาเด็กผู้หญิง
เผาทิ้งเลย บอกว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันอาจจะเป็นไปได้ ครับ
ที่ทำให้น้องนิดเนี่ยมีอาการคล้ายผีเข้า อืม
เป็นของที่อยู่ดีเอามาบูชาแล้วบางอย่างซื้อออนไลน์อะไรมาอะไรแบบเนี้ย
คือมันหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินที่ที่เกิดขึ้นกับตัวน้องคนนี้นะ
ใช่ บางทีก็บอกเดี๋ยวปอบบ้างเดี๋ยวผีชื่อนู้น
ผีชื่อนี้มัน มันเยอะแยะไปหมด จริงหลายอย่าง
เดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ให้ดูไปแล้วแหละเมื่อวาน
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ช่วยดูอีกรอบนึงว่าเวลาที่น้องเขามีอาการอะ
มันถึงขั้นไหนทำไมถึงโอ้โหญาติพี่น้อง
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามันต้องหมอปลาแล้วแหละ
ต้องถึงมือหมอปลามือปราบสัมภเวษีแล้วแหละเนี่ยค่ะ
คือปกติอาการจะเป็นแบบเนี้ย นี่ก่อนหมอปลามานะ
ก่อนหมอปลาจะไปอาการหนักแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย เลย นี่ ออกยัง นี่มันไม่ใช่เลยเนี่ย นี่ ดึงดึงดึง มันทำไมลูกกู ปล่อย ออกยัง นี่ ออกยัง ออกยัง มันชอบค้นขาน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เลย เฮ้ย

ในครอบครัวเขาก็พยายามที่จะช่วยกันก่อน
ทุบหลังแรงแรงก็มีใช่ดึงแขนดึงขาก็มีให้ดื่มน้ำ

ถูกต้องฮะ คือในแง่ของความเชื่อของคนในพื้นที่เนี่ย
เขาก็มีมุมความเชื่อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
มันมีสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้
เป็นสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยว่าเขาอยากให้หมอปลามาช่วยอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่แต่ก็บังคับให้ดื่มน้ำตอนที่น้องเขาชักอยู่อะไรอยู่
บางทีมันก็อันตรายเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
คือหลายคนเห็นก็บอกโอ้โหพาไปหาหมอไหม

แต่นี่จะดึงแขนดึงขาแล้วก็เอาน้ำมาให้ดื่ม

แต่ด้วยความที่ญาติพี่น้องชาวบ้านเองเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วเขาก็เชื่อว่ามันเป็นผีเข้าจริง

เขาก็เลยทำกันแบบนี้ช่วยเหลือกันเบื้องต้นอย่างนี้ค่ะ ครับ
นี่นะคะน้องก็ดิ้นก็ช่วยกันจับช่วยกันดึง
แต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี

หมอปลาก็เลยบอกว่าหายแล้วแหละเชื่อว่าหายแล้วแหละ

ใช่หมอปลาเลยบอกคงไม่มีอะไรแล้วแหละนะ
ก็ทำพิธีให้เต็มที่แล้วน้องก็อาเจียนอะไรออกมาแล้ว
เราเลยส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเรา

เนี่ยหลังจากหมอปลาทำพิธีอะไรต่างเหล่านี้ให้แล้วเนี่ยน้องหายหรือยัง

ใช่ บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลวะตะแบก
คุยกับแม่สามีของน้องนิด

แม่สามีของน้องนิดบอกว่า สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ น้องนิดบอกว่าอยากทำผ้าป่ากองใหญ่
เดินถือต้นผ้าป่าออกเรียรายเงินคนในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปถึงบ้านของนางรถซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
จู่นางรถก็ชวนให้น้องนิดไปจุดทูบในบ้าน
ระหว่างนั้น น้องนิดบอกว่าไม่จุดได้ไหมเพราะรู้สึกหนาวยังไงก็ไม่รู้
แต่นางรถยืนยันว่าต้องจุด ก็จุดทูบสามดอกให้
แต่ทูบจุดติดดอกเดียว น้องนิดก็รับทูบ แล้วก็ส่งทูบคืนให้กับนางรถอีกที
ตั้งแต่นั้นมาน้องนิดมีอาการแปลกเลย
ตาขวางแหลบลิ้นปลิ้นตาเอะอะโวยวายแล้วก็จะชอบมีอาการแบบนี้
ช่วงหัวค่ำทุ่มสองทุ่มอะค่ะ
ขอให้พอขอพอเข้าปุ๊บเขาก็ทำสาวสาดอย่างเงี้ย

โล่งเลยรู้สึกแบบอาการดีขึ้นมากเลย
เมื่อคืนเนี่ยหลับสบายแต่ก็รู้สึกอ่อนเพลียนิดหน่อย
ตอนนี้ก็นอนพักอยู่ที่บ้านของพี่สาว
อยู่ต่างอำเภอเพื่อให้สภาพจิตใจดีขึ้น
แล้วก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านของสามีค่ะ ตอนนี้คือมันหายไปแล้วอาการพวกนี้ อืม เหลือเหลือเพลีย ค่ะหายแล้ว ค่ะเพลียปวดหลัง อืม แล้ว
จะต้องดูแลตัวเองกี่วัน สามวันค่ะ ทุกทีหนูจะล่าเริงใช่ไหมคะจะล่าเริงแบบนี้แหละพอพอวันจุดหลังจุดธูปมาเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูจะนอนอย่างเดียวค่ะ ค่ะพอตกเย็นตกพระอาทิตย์ตก
หนูก็รู้สึกว่าหนูปวดหัว เพลีย ตัวสั่นแค่นี้ค่ะ
ทีมข่าวไปหานางละมัยจงรักไทยหรือรถอายุสี่สิบ
ซึ่งก็อยู่กับน้องกันลูกชายอายุแค่หนึ่งขวบห้าเดือนนะคะ
เธอก็เปิดใจยอมรับกับทีมข่าวว่าเธอเลี้ยงผีบรรพบุรุษต่อจากแม่
เพราะว่าตอนนั้นแม่เลี้ยงไม่ไหวแม่อายุมากแล้ว
แล้วก็จะทำพิธีบูชาเก้าค่ำเดือนสามของทุกปี
ถวายไก่ลาบหมูของหวานหมากพลูและยาเส้น
แต่ปีนี้ไม่ได้ทำพิธีเพราะว่าลูกยังเล็กไม่มีเวลา
ส่วนเครื่องรางก้อนดินสีดำเป็นพราย
ซึ่งเธอรับมาจากพระทุดงเมื่อแปดปีก่อน
ตอนนั้นเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
แล้วก็บอกว่าให้จุดทูบบูชาสามดอกถวายน้ำพึ่งหรือน้ำแดงทุกวันพระ

แต่ที่ผ่านมาลูกชายวัยแปดขวบจะเรียกว่าดำ
เพราะลูกชายมักจะเห็นเงาเด็กสีดำอยู่บ่อย
บางครั้งก็เหมือนกับออกมาเล่นด้วย
ระยะหลังลูกชายวัยแปดขวบบอกว่าดำไม่ได้อยู่กับเขาแล้วนะ
แต่ไปอยู่กับลูกชายคนโตอายุยี่สิบสามซึ่งทำงานที่เดียวกันกับน้องนิดค่ะ
นี่ค่ะที่ทีมข่าวไปคุยกับคุณรถเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่าญาติพี่น้องของน้องนิดสงสัยไง
ว่าตอนที่น้องนิดไปที่บ้านของรถแล้วรถบอกให้จุดทูบอะค่ะ
หลังจากนั้นน้องนิดก็มีอาการแปลกเหมือนผีเข้าอะ
แล้วคุณรถก็มีบูชาอะไรต่างเยอะไปหมดเลยอะ

ชวนน้องนิดไปจุดทูบในบ้านทำไม อืม
คุณรถก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน

แล้วถามต่ออีกว่าอ้าวแล้วคุณรถโกรธไหมล่ะ
ที่หมอปลาบอกว่าของที่บูชาอะไรทุกอย่างเนี่ย

นิดจะได้หายจะได้ไม่มีอาการผีเข้า
ไม่มีอาการแปลกอีกแล้วก็เผาทิ้งจริง
คุณรถก็เลยบอกว่าเออไม่โกรธหรอก
ที่เผาอะเผาก็เผาไปไม่ว่ากัน ก็ไม่รู้ยังไงแหละ
ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างเลย พอเขาบอกว่าเป็นดำเข้าแล้วเขากอดเรา อืม เราเชื่อไหมรู้สึกตอนกอดนั้นเชื่อว่าเป็น เชื่อ มันมีความอบอุ่น เราเสียใจด้วย ว่าแม่เลี้ยงแล้ว

แต่ว่าผมว่า ตัวน้องนิดเองหรือว่าญาติญาติ

ใช่ ใช่ไหมไหนก็
ไปตรวจสุขภาพร่างกายหน่อยก็ยังดี
หรือจะให้คุณหมอช่วยดูเรื่องของ
ลักษณะของ จิตจงจิตใจอะไรไปด้วยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ก็จะได้สบายใจมากขึ้นก็ทุกทางทั้ง

เดี๋ยวไปอยู่ที่ไหนอะไรคนเดียวแล้ว
หรือไอ้ผีอะไรพวกนี้มันกลับเข้ามาอีกเดี๋ยวมันจะยุ่ง
ท่านผู้ชมครับทีนี้เราได้คุยกับ
น้องสาวสองคนของพระรูปหนึ่ง
ที่นางรถเมื่อกี้ ที่ว่า น้องนิดอะไรเข้าไปพระวงพระป่าแล้วให้จุดทูบ

นางรถอ้างว่าได้มอบเครื่องลางของขลังเอาไว้ให้เธอนะครับ
ซึ่งผู้หญิงที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าเมื่อสิบปีก่อน
เธอเคยได้คาถามาจากพระพี่ชายชื่อหลวงพี่น้อย
ตอนนั้นพระพี่ชายกำชับว่าอย่าไปบอกใครนะ
เดี๋ยวของมันเข้าตัวแต่เธอเผลอไปบอกพี่สะพ้าย
จากนั้นเธอก็มีอาการคล้ายกับผีเข้าไม่รู้สึกตัว

ตาขวางอยากกินเลือดอยากกินเนื้อ
อาการเนี่ยหนักกว่านิดอีกโหหลายเท่า

พระพี่ชายมาหาแล้วพาไปหาอาจารย์ของพระพี่ชาย
แล้วเอาเครื่องรางของขลังต่างเนี่ยไปทำลาย
เท่านั้นแหละเธอหายเป็นปกติเลย

แล้วทีนี้ทำไม่ได้ไงเขาเขาจาก
เขาก็บอกอยู่ว่ามึงอย่าไปบอกใครเด้อ

โอ้เมื่อก่อนฉันยิ่งกว่านี้อีก
ครูบรรพฤษ ธรรมพรนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดถ้ำเขาเจดี
ที่ชัยภูมิที่ครอบครัวน้องนิดเขาพาไปให้หมอให้พระเนี่ยช่วยถึงสามครั้ง
ก่อนที่หมอปลาจะมานี่ฮะหลวงพ่อท่านบอกว่าตอนที่เด็กสาวที่ชื่อนิดมาเนี่ย
ตาขวางมาบอกว่าผีเข้าญาติญาติบอกทีแรกบอกกุมารเข้า
ครั้งต่อมาก็ผีตนโน้นผีตนนี้มันโอ๊ยมันสิงร่างเยอะแยะไปหมด
พระท่านบอกท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกท่านก็สวดมนต์พรมน้ำมนต์ให้
ให้อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรมาหาพระทีนึงอ้าวอาการก็ดีขึ้น
กลับไปเอามาอีก สามรอบ จนมารอบที่สี่ฮะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
หลวงพ่อท่านบอกว่าบอกกับญาติเขาเลยบอกเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ต้องมาหาพระหรอก พาเด็กเขาไปหาหมอเถอะ พาไปปรึกษาแพทย์เถอะ
บอกก็มาเห็นข่าวว่าเอาญาติญาติเขาก็ไปตามหมอปลามาช่วย
ก็ได้ข่าวว่า เออช่วยเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อบอกก็ดีใจด้วย
สิ่งที่สำคัญเนี่ยหลวงพ่อพูดแบบเราเลยนะ ทางที่ดีเนี่ย ค่ะ
อยากให้พาเด็กเนี่ยไปหาหมอด้วยเพราะไม่ได้กลัวหรอก
กลัวว่าคือบางทีคนเราพอมีอาการลักษณะแบบนี้มากเขาแล้วหาใครช่วยไม่ได้
เขาก็จะหาไปเรื่อยเกิดไปเจอพวกแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวง

หรือน้องเขาป่วยเช่นเป็นโรคลมชักไหม
หรืออะไรไหมที่น้องเขาชักนึกออกไหมคะ
คือมันก็มีหลายอย่างที่มันตั้งข้อสังเกตได้
เพราะบางทีพอไปช่วยช่วยเขาก็เขาก็สงบไปเองใช่ไหม

แล้วบางทีเป็นอุปทงอุปทานพอคิดไปเรื่อย

เดี๋ยวลองฟังพระท่านบอกก่อนนะครับ

เปลี่ยนพวกวิญญาณจะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเป็น กุมารดำแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกุมารมนมน

จะไปปัสสาวะกับผีตามถนนหนทางเข้า

ปกตินี้ วิญญาณทั้งหลายมาถูกมาต้องมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย
ก็กราบพระรักศิลป์ก็เจริญพระพุทธมนต์ให้ก็กรวดน้ำ

เพราะอาตมาก็ไม่มี พระเวทพระมนต์อะไรที่เหนือกว่านี้แล้ว

หรือถ้าว่าในสื่อก็ตอนนี้ก็มีหมอปลานั่นแหละ

เราก็ไม่อยากให้ไปงมงายในสิ่งเหล่านี้
แต่ว่ามันเป็นมาแล้วที่เขาก็หาที่พึ่งอะ
ตมาก็บอกว่าถ้าจุดไหนถ้าไปได้ก็ไป
ถ้าหากว่าเขาเรียกร้องเงินทองอะไรมากมาย
เป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่ต้องไปหรอก
นี่เห็นไหมฮะคือหลวงพ่อท่านบอกเลย ค่ะ

คือท่านบอกเลยหลวงพ่อไม่มีเวทมนต์อะไรหรอก
ก็พรมน้ำมนต์ให้ตามที่พระทำได้
รอบที่สี่หลวงพ่อบอกพาไปหาหมอเถอะโยม

ถ้าเขาเรียกร้องเงินทองอะไรเนี่ยก็อย่าไปให้เขา
จริงระวังจะถูกหลอกนะคะ
ญาติญาติต้องพาน้องไปหาหมอเลยนะ ทางที่ดี

ได้แบบเพื่อความสบายใจนะคะ